ส่วนช่วงนี้เป็นช่วงของการตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้เอาใจคนที่เป็นเด็กเส้นหน่อยดีกว่า
เด็กเส้นไม่ดีนะไปใช้ทรงใช้เส้นใช้สาย

และที่สำคัญคือขายดิบขายดีลูกค้าติดอกติดใจชอบกันมาก
เพราะว่ามาดามใจดีไม่ห่วงเครื่องอืม
ไปดูเมนูเด็ดที่ถ้าเกิดว่าใครมาทานแล้วจะต้องสั่งกันหน่อยดีกว่า
นั่นก็คือเมนูเย็นตะโฟเนื้อกั้งเนื้อปูนะคะ
เคียงคู่มาด้วยกุ้งทอดกรอบในชามแทนเต้าหู้ทอดแบบเดิมคุณค่ะ

เด็ดของเขาก็คือน้ำซอสสูตรเฉพาะของร้านที่การันตีความเข้มข้น
ดูจากสีเลยนี่สุดยอด
ปูแบบเน้นเนื้อกั้งเป็นแบบตัวเลย
และก็อีกหนึ่งเคล็ดลับคือซุปกระดูกที่เคี่ยวมาอย่างดีหลายชั่วโมง

ดเข้าไป เดี๋ยวอันนี้ซดน้ำซุปหรือซดอะไร?
สดน้ำซุปนี่แหละคล่องคอกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ชามนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น

สดใหม่เป็นปูเน้นเนื้อเป็นกั้งเป็นกุ้งนะฮะ
แต่ว่าเครื่องเนี่ยมากน้อยขนาดไหนก็
ถ้าเกิด๑๘๐แล้วได้เต็มขนาดนี้ก็เอาจริงก็คุ้มนะ
ผมบอกเลยถ้าได้แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว
ใช่ค่ะอีกหนึ่งเมนูที่มาดามลงทุนทำให้ชมก็คือ
ข้าวคลุกน้ำพริกซีฟู้ด
นี่ความเด็ดก็คือน้ำจิ้มที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบเข้มข้นไม่เหมือนใคร
วัตถุดิบซีฟู้ดนี้คุณผู้ชมค่ะที่นี่นะไม่ต้องห่วงเรื่องของความสด
เพราะว่าอยู่ในเมืองทะเลเมืองระยองเนี่ยนะทั้งทีแล้วจะบอกว่า
ปูเอยกั้งเอยหอยแมงผู้นิวซีแลนด์กุ้งหมึกที่นำมาใส่ทั้งหมดเนี่ย
ต้องสดใหม่และสะอาดด้วยราคาเมนูนี้อยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
ยังมีอีกหลากหลายเมนูให้ได้ลองลิ้มชิมรสกันนะคะ
ใครที่แวะไประยองแล้วอยากจะไปทานอาหารทะเลกับก๋วยเตี๋ยว
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนสามสี่สี่บ้านบึงแกลง
อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง

นี่นอกจากนี้น่าจะมีเมนูอื่นด้วยนะ

เพราะว่าที่นี่เป็นที่เมืองทะเลเลย
รับรองว่าราคาเนี่ยไม่ได้

ร้อยกว่าบาทอย่างนี้รับรองว่าทานแล้วจะติดอกติดใจ

มานำเสนอกันแบบนี้คุณผู้ชม

ดิฉันกลืนน้ำลายหลายรอบแล้วตะเกียบ